แล้วครูที่ถูกทำร้ายกับคนที่ทำร้ายเนี่ยก็เป็นญาติกันด้วย
นะคะเอ่อตำรวจมาบอกไม่กลัว

ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะที่บุรีรำ

ครูผู้ชายที่ก่อเหตุทำร้ายเนี่ยชื่อว่าครูเขียว
ในมือมีมีดสปาต้าก็กำลังจะทำร้ายครูผู้หญิงอยู่

แล้วเราจะเห็นเพื่อนครูเข้าไปช่วยกันห้ามนะ
เป็นครูผู้หญิงสองคนไปช่วยกันห้าม
ในคลิปจะมีจังหวะที่นักเรียนชายคนนึงเนี่ย
ปีนรั้วเข้าไปเอามีดสปาต้า
ที่ครูเขียวทำหล่นเอาไว้ช่วงชุนละมุน

เพราะว่าถูกกระชากผมตะโกนต่อว่าสารพัดค่ะ

ส่วนอีกคลิปหนึ่งเป็นช่วงเวลาตอนหัวค่ำวันเดียวกันค่ะ
ครูเขียวขับรถกระบะตามไปหาเรื่องครูเอถึงบ้าน
ครูเอก็แจ้งตำรวจให้มาช่วย
แต่ปรากฏว่าครูเขียวประกาศลั่นเลย
ตำรวจช่วยอะไรไม่ได้พยายามเดินเข้ามา
แล้วตำรวจก็ควบคุมตัวครูเขียวขึ้นรถไปค่ะ
นี่เป็นช่วงค่ำนะคะวันเดียวกันค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนที่เกิดเหตุนายนพนันเติมทรัพย์ค่ะ
บอกว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายลาราชการ
ก็เลยไม่สามารถเรียกมาพูดคุยได้
สาเหตุยังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร

เพราะว่าสองคนนี้ก็เป็นพี่น้องกันนะคะ
ก็ได้รับรายงานบอกว่าครูเอตอนนี้ไปแจ้งความไว้ที่สภ.หนองสองห้องแล้วค่ะ

เป็นคลิปที่ครูเขียวเข้าไปต่อว่าครูผู้ชายอีกคนหนึ่งในโรงเรียนนะคะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นญาติกันกับครูเอไปดูคลิปช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะ ในคลิปนี้ก็ยังไม่มีรายละเอียดนะคะ
ว่าทำไมเขาถึงต้องไปต่อว่าแบบนั้นนะคะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ก็จะเป็นหลักฐานให้ทางผอนำไปตรวจสอบต่อไป
ซึ่งเรื่องนี้นายทวีทะนอกผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาบุรีรำ

ไปถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับโรงเรียนค่ะ
บอกว่าครูเขียวอยู่โรงเรียนนี้มานานกว่าสามสิบปี

ก็ยังไม่เคยเห็นครูเขียวดื่มสุรานะคะ

ก็ไม่อยากให้ครูในโรงเรียนทะเลาะกัน

เพราะไม่งั้นจะส่งผลกระทบกับเด็กนักเรียนไปด้วยค่ะ

เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีการทำร้ายกันในโรงเรียนค่ะ